จะขอบคุณ
ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้สิ่งไหน เจอยิ่งใหญ่ควรค่าพอ
ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร
ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ
ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้อง
ขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร วิ่งไปดูรถใครมารถใคร
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร
ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ พอ Hello, Dylan.
ได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ We miss you so much, Dylan.
ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
Thank you, doctor. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหมอ

เราตัดมา

การหกนาทีห้าสิบเก้าวินาที
นะคะคือคลิปเรื่องราวทั้งหมดหลาย
คนที่ดูแล้ว คือ น้ำตามัน

นาทีแรกเลยอะ ใช่คือในคลิปนี้
คุณลิเดียเดินออกมาจากห้องเตรียมจะกลับบ้านใช่ไหมคะ

ให้กับคุณหมอคุณพยาบาลได้ฟังเพลง
เพลงรักของพี่ปุ๊อัญชาลีจงคดีกิจนะคะ
แล้วคุณลิเดียร้องออกมา
จังหวะที่ร้องคือร้องไห้ด้วย
หลังน้ำตาด้วยคุณลิเดียบอกเลยนะคะว่าคำว่าขอบคุณน้อยไป
สำหรับฮีโร่ของพวกเขาคือหมอพยาบาล
และหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลนะคะภาพนี้เป็นภาพถัดมา
ก็คือช่วงที่กลับจากบ้าน
นี่ดีแลนด์นะคะลูกชายคนโตวิ่งมาหาคุณพ่อคุณแม่
เป็นภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นการกอดกันครั้งแรก
หลังจากที่คือตอนที่รู้ว่าติดเชื้อโควิด
ก็ไม่มีใครกล้ากอดเลยนะก็คือแยกห่างกันไปเลย
เป็นเดือนเป็นคู่รักสู้โควิดจริง
คู่นี้รักษาอยู่เป็นเดือนนะคะ
สรุปสุดท้ายหายแล้วก็ได้กลับบ้านนะคะ
คือหลายคนเนี่ยการกอดกันนี่มันได้หรือยังเนี่ยนะ
คุณลิเดียตอบมาอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ
บอกว่าก็กอดเฉยแต่ยังไม่กล้าหอมลูก
เธอบอกแบบนี้ยังไม่หอมยังไม่กล้าใกล้นะคะก็
ได้แค่นี้ค่ะได้แค่กอดแค่นี้เนี่ยนะคะ
รอให้ชัวร์กว่านี้ก่อนเธอบอกเดี๋ยวจะหอมให้เต็มฟอดเลย
บอกแบบนี้ส่วนหลายคนสงสัย
เพลงนี้ร้องตอนไหนอะร้องตอนป่วยนั่นแหละ
ร้องในโรงพยาบาลนะคะซึ่งคุณแมททิวสามี
ก็ได้ทำคลิปอีกคลิปนึงนะชี้แจงว่า
บันทึกในห้องน้ำ

คนก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะก็เลยได้เพลง
ให้เราฟังประกอบเอ็มวีด้วยค่ะ
คือประโยคของเพลงเนี่ยใช่เลยนะ
ไม่รู้ว่าสิ่งไหนจะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ
ที่ฉันได้จากเธอได้รับโดยไม่ร้องขอ
จากหมอจากพยาบาลนะคะสุดท้าย
คุณลิเดียกับคุณแมททิวบอกว่าคุณคือฮีโร่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสิ่งที่เราต้องการคือกำลังใจค่ะ
ส่งกันมาเยอะเลยนะคะผ่านไลน์หน้าจอนะคะ